ตั้งแต่วันที่พระองค์ท่านจากไป

หัวใจยังไม่ได้เคยหยุดพัก

หกเจ็ดสิบล้านคนค่ะทุกท่าน

ก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลอีกแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป